เอาคุณผู้ชมช่วงสองวันนี้คนพูดถึงคำนี้เยอะมาก
ตอกเสาเข็ม ยิ้มอะไรคะ คุณยิ้มอะไร
วงการก่อสร้างใช่ไหม วงการพระสงฆ์

คือมันมีคลิปหลุดไงคือก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่คุณบุ๋มกับคุณนิคิว
เขาบอกว่ามีพลเมืองดีส่งคลิปมาให้เป็นคลิปชายหัวโล้น
ห่มจีวอนห่มผ้าสีเหลืองอะ ตอกเสาเข็มเราปล่อยปล่อยอย่างนี้ได้จริงเหรอ?
กำลังนั่งยองตอกเสาเข็มอยู่
เออ แต่มันเห็นหน้าไม่ชัดว่าใครนะ
แต่มันเห็นหน้าไม่ชัดว่าใครคือหลายคนก็แหม
เดากันไปว่าเอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นคลิปแฉที่บอกว่าได้คลิปมาหลายคลิปอะไรยังไง
อีคิวที่ว่าเคยเป็นอดีตโยอุปถาของครูบาไก่ใช่ไหม

คือเรื่องนี้ยังอยู่ในกระแสอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วถ้าจำกันได้ก็คืออีคคิวเนี่ยเขาเป็นสาวหล่อ
ค่ะแฟนเขาคือคุณบุ๋ม
เคยออกมาเปิดเผยว่าเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อเจน

ติดต่อมาหาเขานะบอกว่าเนี่ยติดต่อกับครูบาไก่ไม่ได้เลย

เขาเป็นแฟนของครูบาไก่นะคบหากันมีอะไรลึกซึ้งต่อกัน
แล้วมาบล็อกเขาติดต่อไม่ได้อืม

เพราะตอนนั้นเขายังเชื่อมั่นในศรัทธาในครูบาไก่อยู่

หนุ่มเจนคนนั้นส่งภาพนิ่งมาให้แล้วก็แชทต่าง

แล้วเรื่องมันก็ยาวเลยเถิดมาเรื่อยครูบาไก่
ก็ออกมาแถลงยืนยัน นะฮะยืนยันว่า ไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ใช่ด้วยนะฮะ
ไม่ได้ไปทำอะไรผิดทำอะไรเสื่อมเสียอย่างที่ถูกทางฝั่งของอีคคิวเนี่ย
เขากล่าวหาเลย อีคคิวเองก่อนหน้านี้ไม่กี่วันก็ไปฟ้องเรื่อง ใช่ค่ะ
ลุกที่ดินอีก ใช่เรื่องที่ว่าสำนักสงฆ์ของครูบาไก่ไปลุกพื้นที่ป่า
อ่าที่ขอนแก่นใช่ไหม ใช่เป็นพื้นที่ป่าสงวนคือตอนนี้ฟ้องกันไปก็ฟ้องกันมา
จนครูบาไก่ออกมาชี้แจงรอบที่สองแล้วนะ ก็ยืนยันว่าไม่ใช่ไม่เคยทำอะไรผิด
ยืนยันว่าสำนักสงฆ์ไม่ได้ลุกพื้นที่ป่าสงวนและอาตมาไม่ได้ตอกเสาเข็ม
คือไอ้ตอกเสาเข็มเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องเรื่องสร้างสำนักสงฆ์ ไม่ใช่เรื่องคลิ
แต่อีคคิวบอกไม่เป็นไรไม่ยอมรับใช่ไหมเอาคลิปเคลื่อนไหวคลิปนี้ไปเลย
อ่าลักษณะเหมือนกับมีพระสงฆ์กำลังทำเขาใช้คำว่าชายหัวโล้น
ชายหัวโล้น ซึ่งไม่รู้ว่าคือใคร ชายหัวโล้นห่มเหลือง
ไม่รู้ว่าคือใครเพราะเขาก็ไม่ได้บอกว่าขอไม่พูดคุณอิคคิวบอกว่าขอไม่พูดแล้วกันว่า
ชายหัวโล้นห่มเหลืองที่กำลังกระทำกิริยาในคลิปอยู่นี้คือใคร ซึ่งกำลังปฏิบัติภารกิจกามกิจอยู่เลยอะ
ใช่ค่ะไปที่สำนักสงฆ์วัดป่าปฐมเทวารามในตำบลสวนหม่อน
อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะครับวันนี้ครูบาไก่พระครูสุวิทชินวโรก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ถึงประเด็นที่ต้องบอกว่าร้อนแรงแหละคนก็พูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลิปหลุดหรือว่าเรื่องที่คุณนิคิวกับคุณบุ๋มเนี่ย
ให้เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบที่ตั้งของที่พักสงฆ์ว่าลุกที่ป่าสงวนหรือเปล่า ครับ
ครูบาไก่ยืนยันว่าดำเนินการทุกอย่างถูกต้องตามขั้นตอน มีการรังวัดของเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็ได้รับอนุญาตแล้ว
แล้วก็เปิดเผยเพิ่มเติมแบบชัดเจนเลยว่าอาตมาไม่ใช่บุคคลในคลิปตอกเสาเข็ม
ซึ่งลูกศิษย์เอาคลิปนี้มาให้ดูแล้ว
ก่อนที่คุณอิคิวคุณบุ๋มจะเอาไปมอบให้ตำรวจซะอีก มาบุกรุกสร้างวัดในเขตป่าไม้ ตอนเขามาอยู่มันก็มีหลัก
ฐานทั้งเบิดน่ะ การที่เฮามาเฮ็ดมาสร้างมาบุกเบิกเริ่มต้นก็ทุกอย่างมีหลักฐานทั้งหมด ก็ก่อนออกข่าวน่ะเห็นลูกศิษย์เพิ่นก็เอามาให้เบิ่งอยู่ ก็ก็
มีหลักฐานมีหยังควรคุแนวอยู่ พอสิชี้แจงได้อยู่
ลูกศิษย์ในพื้นที่ก็ยืนยันเหมือนเดิมเลยนะคะว่า
ศรัทธาครูบาไก่อยู่เหมือนเดิม
และอยากให้สื่อมวลชนช่วยนำเสนอข่าวด้วยความเป็นธรรมด้วย
ด้านทนายธรรมราชค่ะก็โพสต์ภาพการประกาศรับบริจาคสร้างท้าวเวสสุวรรณณวัดครูบาไก่ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ก็จะเห็นเลยว่าบัญชีชื่อผู้รับบริจาคเนี่ยเป็นชื่อเดียวกันกับหนึ่งในสองโยอุปถาก
แล้วก็เลยตั้งคำถามว่านี่หลอกลวงประชาชนหรือเปล่ารับบริจาคแต่ทำไมเข้าบัญชีส่วนตัว
นี่คือคำถามอะนะคะซึ่งวันนี้ค่ะคุณนิคิวกับคุณบุ๋มนะคะ
อดีตโยมอุปถาคู่กรณีนี่แหละไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติยื่นหนังสือถึงผบตรนะคะ
พิจารณาย้ายผู้กำกับการสพมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นให้ออกจากพื้นที่ชั่วคราว
เพราะว่าอยากให้เกิดความเป็นธรรมในคดีเพราะเธอสองคนเนี่ยถูกแจ้งความดำเนินคดีกลับ
ทันทีที่เปิดหลักฐานและต้องเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเลยอยากให้ตำรวจให้ความเป็นธรรม
ขณะเดียวกันก็ยังย้ำอยู่นะคะว่ามีหลักฐานพร้อมนำมาเปิดเผยอีกเยอะ
และนี่ไม่ใช่การกลั่นแกล้งแต่อยากให้ครูบาออกมายอมรับความจริงแบบลูกผู้ชาย
คืออีคคิวเนี่ยตอนที่เกิดเรื่องใหม่เนี่ยเขาบอก

ตอนที่เป็นรูปภาพถ่ายแล้วมีรอยสักอะไรที่ขาอะไรต่างนานาเนี่ย

คิวอ้างว่าครูบาไก่ยอมรับว่าจริงแต่ว่าขอโอกาส
ก็เลยบอกครูบาไก่ว่าอย่างนั้นท่านก็เข้าไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมสักเดือนหนึ่ง
เลิกยุ่งเกี่ยวใครหาเฟซบุ๊คใช้เฟซบุ๊กใหม่
ห้ามไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับผู้ชายคนไหนอะไรยังไงอีกเนี่ยนะฮะ
แต่สุดท้ายครูบาไก่เนี่ยเหมือนกับก็ยังไม่ยังไม่เลิกพฤติกรรม

ก็เลยแบบไม่เอาแล้วไม่ให้โอกาสแล้ว
แต่ทางฝั่งญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพสัทธาครูบาไก่บอกว่า

เพราะมันมีกรณีผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคล

ในพื้นที่สำนักสงฆ์ของทางครูบาไก่

แล้วอีคคิวก็เลยย้ายไปอยู่ที่อื่น

ต่อเนื่องมาถึงเนี่ยโอ้โหอีคิวทุกวันนี้ก็
มีภาพนู้นมีคลิปนี้ออกมาเปิดเผยตลอดเลย

อีกหนึ่งคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง
แต่ก็ให้ความคิดเห็นแซ่บทุกครั้งจริง

คุณแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรนะคะ

วันนี้มาเคลื่อนไหวผ่านรายการทีวีนะคะ
แสดงความคิดเห็นและฝากถามไปถึงสำนักพุทธด้วย

และมีการยกตัวอย่างกรณีของคุณแพรรี่ คุณไพรวันเนี่ยนะในขณะที่ครองสมณเพศ
แค่หัวเราะออกสื่อเนี่ยก็ถูกเรียกเข้าไปติเตียน
หนังสือยินยอมว่าจะไม่ประพฤติตนในลักษณะดังกล่าวอีก
แต่ในทางตรงกันข้ามพระรูปหนึ่งลงไปเล่นน้ำตก
ซ้อนท้ายเจสสกีโบกมือทักทายยิ้มแย้มสนุกสนาน
ยังต้องรอให้มีการตรวจสอบอีกเหรอทั้งที่หลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้
ส่วนเรื่องคลิปวิดีโอตอกเสาเข็มเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่มั่นใจหรอกว่าเป็นครูบารูปดังกล่าวหรือเปล่า
ด้านคุณนิคิวคุณบุ๋มก็ออกมาเปิดเผยสั้น
หลังจากเห็นคุณแพรรี่ออกมาเคลื่อนไหวว่าเรื่องนี้ผีเห็นผี
เนี่ยค่ะ บอกคลิปไม่ชัดเลยนะคะ ดิฉันดูแล้วไม่เห็นเสาเข็มเสาไฟอะไรเลย
ว่าเป็นใครก็ขอให้รีบตรวจสอบป้องกันไม่ให้วงการสงฆ์มันเสื่อมเสียไปมากกว่านี้
เห็นบอกว่าล่าสุดจะปล่อยคลิปใหม่มาอีกแล้วพี่อุ๋ย
เหรออยากฟังชื่อคลิปไหม คุณอีคิวคุณบุ๋ม ใครอีคิวอีคิว ชื่อ
เขาบอกชื่อมาก่อนเหรอ อันนี้ตอกเสาเข็มใช่ไหมอ่าอีกคลิปนึง ตำแจ่ว ว่า
แปลว่าอะไรอะ เออนึกคือเอาจริงนะ ไม่รู้จริงๆว่าแปลว่าอะไร ตำแจ่วเลยเหรอ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าตอกเสาเข็มเนี่ยมันต้องใช้ความหนักแน่นมากนะ
ปั้งลงไปแต่ตำแจ่วมันจะตำละเอียดหน่อย
วงการก่อสร้างเหรอ กับ วงการทำกับข้าว ต้องไปถามคุณแพร รี่
คุณแพรรี่เนี่ยเขาจะเขาจะรู้สับแสงอะไรพวกนี้เกี่ยวกับที่เขาใช้ใช้กันอยู่
แต่ว่าคุณแพรรี่เนี่ยบอกว่าไอ้ตอกเสาเข็มไม่ใช่ศัพท์ในวงการส่งนะ
ไม่ใช่ศัพท์ในวงการสงฆ์ คือคือสื่ออะคือสื่อไม่รู้ว่าจะใช้ศัพท์อะไร วงการไหน
สื่อก็เลยเอามาพาดหัวข่าวว่าเป็นเป็นคลิปตอกเสาเข็มในวงการสงฆ์ไม่ได้มีคำว่าตอกเสาเข็ม

แต่จะมีคำอื่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ